คุณผู้ชมคะมาดูต่อกันที่ศิลปินคนนี้กันหน่อยนะ
ไม่รู้ว่าพระศุกร์เข้าพระเสาแทรกมาหรือเปล่านะคะ
คือเหตุการณ์แฟนเพลงหน้าเวทีเนี่ยก็มีมาให้ปวดหัวเหมือนกัน

ลูกทุ่งขวัญใจใช้แรงงาน

บันเทิงไทยรัฐฟังว่าตัวเองเนี่ยเคยโดนแฟนเพลงหน้าเวที

มันมีหนามแบบเยอะมากคุณผู้ชม
คือนึกภาพตามยื่นมาให้พี่แกก็รับปุ๊บแล้วพอหลายดอกเราก็ต้องกำเอาไว้
พอพี่ไมค์กำช่อดอกกุหลาบปุ๊บแฟนเพลงจับมือพี่ไมค์กำแน่นเข้าไปอีก

คือหนามคือทิ่มเต็มมือไปเลยนะมือก็เจ็บแต่ก็ต้องอดทนยิ้มอยู่
มอบความสุขทางเสียงเพลงให้แฟนต่อไป
ซึ่งแฟนเพลงของพี่ไมค์ส่วนใหญ่เนี่ยนะที่เข้ามาดูบางครั้งก็แบบ
ไมค์บอกว่าก็เลยต้องพยายามควบคุมสติอารมณ์ตัวเอง

เรียกว่าเป็นวิธีรับมือกับแฟนเพลงของพี่ก็คือ

เราอยู่ด้านหน้าเวทีก็มีหลากหลายแฟนเพลงนะครับ

คืออาจจะบอกเลยว่าเขาขาดสติอยู่แล้ว
ควบคุมอารมณ์สติอารมณ์ของเราด้วย

ก็ต้องทำเป็นไม่ได้ยินนะฮะต้องไปผ่านไปซะ
ฝากถึงน้องเยาวชนทุกคนพี่ว่าเวลาไปชมคอนเสิร์ตอะไรก็ตาม
แต่บางทีเราไปด้วยความสุขสนานไปชมคอนเสิร์ตก็ไปให้ด้วยความสนุกสนาน
มีแต่ความสุขกลับบ้าน แกคิดดี
คิดดีจริงเอาน้ำเย็นเข้ารูปอย่างที่บอกไปว่าเออถ้ามันร้อนใส่กันเดี๋ยวมันมีปัญหา
รูปเข้าไว้รูปเข้าไว้ถ้ายังไม่จบศาสตร์ค่ะ
อันนั้นจะมีปัญหาแล้วจะใจเย็น ใกล้สงกรานต์แล้ว

ต่อไปนี้หน้างานหน้าห้างจะให้ดอกกุหลาบ
ร้านดอกกุหลาบก็รูดเอ่อ เอาน้ำออกไปก่อน
รูดหนาวไปก่อนด้วยจะได้ไม่ต้องกำให้มันแบบเจ็บกัน